ก็น่ากลัวนะฮะไม่รู้มอเตอร์ไซคันนี้มายังไง
คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องหน้ารถกันนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะไม่ได้มาคันเดียวด้วยนะ
ย้อนกันมาสองคันแบบนี้นะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงถนนทางหลวงหมายเลขเก้า

เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
กล้องของรถสามารถจับภาพได้นะครับ

ขี่มอเตอร์ไซค์เว้นระยะห่างกันสองคันแบบนี้
แล้วมาในช่องขวาสุดของฝั่งนี้คุณ

เลนขวาเนี่ยนะครับแต่เธอมาชิดขวาสุดของฝั่งนี้
คุณผู้ชมมันอันตรายมากแล้วก็หลายคนถามว่า
โผล่มาจากไหนขับมาได้ยังไงนะครับ
จุดนี้อยู่บริเวณหลักกิโลเมตรที่สามตำบลพยอมอำเภอวังน้อย

เตอร์ไซค์ของผู้หญิงทั้งสองคันนี้ได้ขับย้อนสอนบนมอเตอร์เวย์
ซึ่งปกติแน่นอนรถใหญ่ขับยังอันตราย
อันนี้รถเล็กขับแล้วก็ยังย้อนสอนแบบนี้ยิ่งอันตรายใหญ่

รถบรรทุกรถใหญ่บางคันบอกถ่ายคลิปมาแล้ว
คลิปนี้มีเสียงด้วยนะเขายังสงสัยนะเดี๋ยวฟังเสียงจากคลิปนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
มอเตอร์ไซค์ ย้อนสอนบนมอเตอร์เวย์ครับ
นี่ฮะพี่ขับรถใหญ่คันนี้เขายังงงเลย

อยากให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบด้วยไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ